ท่านผู้ชมครับมีคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่นราธิวาสนะครับเป็นคดีฆาตกรรมนะฮะ
ที่จะต้องติดตามหาตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะครับมีลูกจ้างของร้านข้าวแกง
เมื่อคืนนี้ถูกคนร้ายใช้สายไฟพัดลมรัดคอจนเสียชีวิต
ใช้มีดแทงด้วยนะครับแล้วขโมยเอาสร้อยคอกับนาฬิกาข้อมือไปนะฮะ
ก็ต้องดูว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรกันขึ้นแน่นะครับ
เหตุที่เกิดขึ้นเป็นร้านข้าวแกงอิสลามนะครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส
นางซูไฮนีนามสกุลวีอายุยี่สิบหกปีนะครับ
เป็นลูกจ้างของร้านที่จะคอยนอนเฝ้าร้านเพิ่งมาทำงานได้เพียงหนึ่งเดือน
ถูก คนร้ายใช้สายไฟฟ้าจากพัดลมรัดคอแล้วก็ใช้มีดแทงอีกสามแผลที่หน้าอก
แล้วก็มีมีดปอกผลไม้ยาวห้านิ้วตกอยู่ข้างศพ
ส่วนที่หลังคากระเบื้องของร้านซึ่งเป็นร้านลักษณะคูหาชั้นเดียวนะครับ
มีร่องรอยถูกงัดเปิดอยู่สองแผ่น ในห้องพบร่องรอยการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับ
เป็นห้องพักของลูกจ้างของร้านที่อยู่ด้านหลังร้าน
ตำรวจสพสุไงโกลกมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำนายลีนามสกุลวารีอายุห้าสิบสองปีซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
เขาให้การว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็คือสักสองวันก่อน
เขาปิดร้านเพราะว่าภรรยาเป็นแม่ครัวด้วย
แต่ภรรยาป่วยก็เลยต้องปิดร้าน
แล้วให้นางซูไฮนีผู้ตายนอนเฝ้าร้าน
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ช่วงรอยต่อของคืนวันที่แปดต่อวันที่เก้า
จันทร์ต่ออังคาร ประมาณตีสอง
เขามาดูร้าน แล้วก็เห็นว่าฝ้าเพดานของห้องน้ำ
มันเป็นรูโหวขนาดแบบตัวคนลอดลงมาได้
ว่าอาจจะเป็นพายุฝนฟ้าที่ตกลงมาแล้วก็กระเบื้องฝ้าเพดานมันเลยเปิด
ตอนที่ดูในร้านเขาเจอบัตรประชาชนของผู้ชายคนหนึ่งทีแรกคิดว่า
สงสัยอาจจะเป็นของลูกค้าทำหล่นไว้ ก็ยังเก็บใส่กระเป๋าไว้เลย
อ่าแล้วก็กลับไปที่บ้านนะเพราะว่าพักอยู่ที่อีกแห่งหนึ่ง
อันนี้เป็นที่ร้านที่บ้านเขาอีกแห่งหนึ่ง ระหว่างทางเขาก็เห็นนางซูไฮนีผู้ตาย
ที่ปากซอยนะ ช่วงนั้นก็ประมาณกลางดึกแล้วนะตีสองเนี่ย
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเพิ่งไปเที่ยวในเมืองมา กำลังจะกลับเข้าร้าน
เพราะว่าเขานอนเฝ้าร้าน จากนั้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับ
อังคาร เขากลับมาที่ร้านอีกรอบหนึ่งเจ้าของร้านนะ
ก็มาเรียกหาลูกจ้างคือนางซูไฮนีให้เปิดประตูให้แต่เงียบครับ
คิดว่าสงสัยหลับเพราะเมื่อคืนนี้ดึกเนี่ยเขาก็เลยเดินทางกลับไป
แต่ทีนี้ก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะ แล้วร้านก็ไม่ได้เปิดนอนเฝ้าร้านอยู่
มีข้าวกินหรือเปล่าก็เลยกลับมาซื้อข้าวมาให้
ทีนี้พอมาเรียกปรากฏว่านางซูไฮนีก็ยังเงียบผิดปกติ
ก็เลยขอแรงเพื่อนบ้านมาช่วยกันงัดประตูร้าน
พอเข้าไปดูพบว่าเสียชีวิตแล้วอืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางเจ้าของร้านเชื่อว่าเป็นไปได้ที่คนร้าย
จะเข้ามาในร้านของเขานะครับอ่าโดยตอนที่เขาเข้าไปอะ
เมื่อกลางดึกคืนนั้นที่ว่าเห็นมีกระเบื้องหลังคา
มีฝ้าเพดานเป็นรูโหวเนี่ย คนร้ายอาจจะเห็นว่ารู้ว่าเข้ามา
แล้วก็หลบอยู่ใต้เตียงนอนของลูกจ้าง พอเขากลับไปแล้ว
ลูกจ้างสาวนางซูไฮนีกลับเข้ามาคนร้าย ก็คงจะ เจอ
แล้วก็ใช้สายไฟฟ้าลัดคอนะแล้วใช้มีดแทงจนเสียชีวิต
แล้วขโมยสร้อยคอนาฬิกาแล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียด
เกี่ยวกับบุคคลต่างต่างนะครับตอนนี้เรียกบุคคลต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วคนหนึ่ง
แต่ว่ายังปฏิเสธอยู่ อย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานข่าวว่า
คนที่ทำบัตรประชาชนตกหล่นเอาไว้ที่เป็นผู้ชายอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
เนื่องจากก่อนหน้านี้ก่อนเกิดเหตุมีวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันใกล้ร้านจุดเกิดเหตุ
เป็นไปได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะปีนหนีเข้ามาที่ร้านแห่งนี้
แล้วอาจจะพลัดตกลงมาทางฝ้าเพดานนะครับ แล้วก็เลยซ่อนตัวอยู่ ค่ะ
ในร้านไม่มีคนอยู่นี่เพราะว่าคนเฝ้าร้านเขาก็ไปในตัวเมือง
พอเจ้าของร้านมาก็หลบใต้เตียงนอนของลูกจ้างแต่พอเจ้าของร้านออกไปแล้วลูกจ้างสาวกลับมา
เขาอาบน้ำเปลี่ยนชุดเตรียมเข้านอนแล้วเจอคนร้าย อาจจะมีการตะโกนเรียก
ก็เลยการเกิดการต่อสู้ขัดขืนอะไรกันขึ้นก็ถูกฆ่าเสียชีวิต